ที่จังหวัดปัตตานีตัวเลขถือว่าขยับเร็วมาก
จากวันจันทร์พบผู้ติดเชื้อ ยี่สิบ คน
เมื่อวานวันอังคารวันเดียวพบผู้ติดเชื้อเพิ่มมาอีก หก คนนะครับ
ซึ่งนายไกรสอนวิสิตวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีแถลงนะครับว่า
เมื่อวานนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด

และเป็นผู้ที่เดินทางจากการร่วมกิจกรรมทางศาสนา

แล้วก็อีกสิบสองรายเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิด
จากผู้ที่ติดเชื้อกลุ่มแปดรายนั้น
และยังมีกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังอาการอยู่อีก สามสิบ กว่ารายนะครับ
นี่คือยอดที่แถลงในช่วงเช้าคือประมาณ สิบโมงเช้า

ผู้ว่าได้แถลงยอดติดเชื้อล่าสุด
บอกว่าแค่ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากแถลงรอบแรกในช่วงสาย
กลายเป็นว่าตลอดทั้งวันไปสำรวจตรวจสอบพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก หก คน
รวมยอดผู้ติดเชื้อในจังหวัดปัตตานีเมื่อวานนี้
สะสมอยู่ที่ ยี่สิบหก คนแล้วนะครับ

เพื่อสังเกตอาการทั้งสิ้นอยู่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยนะครับ
ก็สามร้อยหกสิบหกคนนะครับ
ทำให้เมื่อวานี้ทางจังหวัดต้องเพิ่มมาตรการและการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเข้มข้น
การปิดร้านค้าประเภทร้านน้ำชากาแฟร้านอาหาร

หลังจากที่เจ้าหน้าที่ปูพรมเข้าไปตรวจสอบตามร้านค้าต่าง
พบว่ายังมีหลายร้านที่ยังเปิดให้ลูกค้านั่งกินอยู่ที่ร้าน
ซึ่งทุกร้านพอได้รับฟังคำชี้แจงคำแจ้งจากเจ้าหน้าที่แล้วก็พร้อมใจปฏิบัติตามครับ
ปิดร้านทันทีหรือไม่ก็ให้ลูกค้าซื้อกลับบ้านแพ็คห่อกลับบ้านซะนะฮะ

ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่ราชบุรีหน่อยนะคะ
ว่าราชการจังหวัดก็มีการแถลงว่าพบผู้ติดโควิด สิบเก้า เนี่ยเพิ่มอีกสองราย
ดังนั้นรวมแล้วที่ราชบุรีพบผู้ติดเชื้อทั้งหมด สาม ราย นะคะ ทีม ชำนาญ ที่สุด โล
ซึ่งสองรายล่าสุดเนี่ยเป็นชาวบ้านโป่งแล้วก็คนในเขตอำเภอเมือง
ส่วนเรื่องของการติดตามคนที่อยู่ใกล้ชิดตอนนี้
ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการสอบสวนโรคนะคะ
ส่วนที่ปราจีนบุรีนะครับมีรายงานล่าสุดช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเป็นรายที่สามแล้วนะครับ
รวมทั้งจังหวัดมีผู้ติดเชื้อทั้งหมดสามคน
รายแรกอายุ สามสิบสี่ ปี รายที่สองอายุ สี่สิบสาม ปี

ทั้งสามคนมีความเกี่ยวข้องกันคือเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
แล้วก็ประกอบอาชีพขายของอยู่ที่ตลาด
โดยมีผู้ใกล้ชิดที่โดยสารรถตู้คันเดียวกัน
จากหนองจอกเข้ากรุงเทพและคนที่ขายของในตลาด
ยังรอผลการตรวจอีกแปดราย
คือตอนนี้แต่ละจังหวัดนอกจากมีการแถลงยอดของผู้ติดเชื้อแล้ว ยังมีเรื่องของทั้งไทม์ไลน์แล้วก็เส้นทางที่ผู้ติดเชื้อเนี่ยเคยเดินทางไปไหนมาไหนขึ้นรถคันไหนอย่างไร เพื่อที่จะแจ้งให้คนในจังหวัดแล้วก็
ที่ศูนย์กลางคือกรุงเทพมหานครได้ร่วมกันประกาศนะครับ
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์นะครับพบผู้ติดเชื้ออีกหนึ่งรายนะครับ

โดยล่าสุดนะฮะเป็นพ่อครัวร้านอาหารที่ประเทศฝรั่งเศส
แล้วก็เดินทางกลับถึงประเทศไทยนะครับ

โดยคนในครอบครัวเอารถส่วนตัวไปรับกลับบ้าน
แล้วก็กักตัวอยู่ในการดูแลของครอบครัวแล้วก็แพทย์โดยใกล้ชิดไม่ได้ออกนอกบ้านไปไหน
ขณะที่ผู้ว่าสุรินทร์ก็โพสต์ห่วงชาวสุรินทร์ที่เดินทางกลับมาจากกรุงเทพมหานคร

ก่อนที่จะมีพรกรฉุกเฉินนะนะฮะ
แล้วก็เรื่องของการปิดสถานที่ต่างในกรุงเทพมหานคร
ลูกจ้างแรงงานได้รับผลกระทบเขาก็เดินทางกลับภูมิลำเนากัน
ในช่วงนั้นแหละครับกลับถึงสุรินทร์ สองพันหกร้อยเก้าสิบสอง คน

ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยง
ก็สั่งให้กลุ่มอาสาโควิดของจังหวัดเข้าประกบ
ซักประวัติแล้วก็ติดตามอาการอย่างใกล้ชิด
พร้อมขอร้องให้ประชาชนงดกิจกรรมเสี่ยง

และปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอ

เดี๋ยวนี้ที่ตัวคุณเองและคนใกล้ชิดนะครับ

ว่าที่จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ

ออกประกาศว่าทางจังหวัดมีผู้ติดเชื้อรายแรกแล้วนะครับ
ก็เป็นผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่สนามมวยลุมพินีนะครับ